ทีมชาติชุดใหญ่ปีหน้าก็ต้องลงไป
เพื่อที่จะแย่งแชมป์คืนจากเวียดนาม
นะครับปีหน้าเนี่ยมีรายงานว่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ย
จะแข่งขัน สามสิบเอ็ด ธันวาเลยนะครับ
ก็คือวันสิ้นปีเลย
เพราะปีหน้าโปรแกรมค่อนข้างแน่นพอสมควรสำหรับทีมชาติ
เพราะถ้าหากว่ามีทีมจากอาเซียนเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายไปนะครับ
ก็คือยี่สิบสามพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ

ซูซูกิครับอาเซียนครับเนี่ยจะแข่งหลังจากนั้น
ว่าทีมในอาเซียนเนี่ยซึ่งมีโอกาสจะผ่านเข้ารอบเนี่ยเวียดนามเองไทยเองนะครับ
ก็ถ้าเกิดโปรแกรมมันคาบเกี่ยวกันก็แบบนี้จะไม่ชนกัน
รูปแบบการแข่งขันก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือรอบแรกก็จะเล่นเย่าสองเยือน
สองนะครับเพราะว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้นะครับ
แล้วก็รอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศแข่งสองนัดเย่าเยือนเหมือนเดิมครับ
ก็วางแผนการเดินทางให้ดีเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เริ่มแบบนี้มาในยุคของมิรวรรณรายวัช
เรามีความอ่อนล้าให้เห็นในเรื่องของการเดินทางในการไปเยือนคู่แข่งด้วยนะครับ
นอกจากนี้ครับสัปดาห์นี้ยังคงต้องจับตานะครับกับกระแสการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและสำนักเลขาธิการเนี่ย
จำเป็นที่จะต้องได้รับรายชื่อของผู้ที่จะลงท้าชิงตำแหน่งตามกฎนะครับหนึ่งเดือน
ก่อนจะเริ่มการเลือกตั้งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือ เจ็ดถึงสิบ มกราคมนี้จะเป็นวันที่ทางสมาคมเนี่ย
แล้วก็สำนักเลขาธิการเนี่ยจะเปิดให้สโมสรสมาชิกต้องรับรองก่อน รับรองคนที่จะสมัคร แล้วก็เสนอชื่อเข้าไป
เดินทางมาที่สำนักเลขาธิการเพื่อยื่นความจำนง ใช่ครับ แต่มันเงียบมากเลยนะ เดี๋ยวนะวันนี้
อย่างที่บอกคือพลตำรวจเอกสมยศที่เป็นนายกสมาคมสมัยปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยื่นความจำนงด้วยนะ นะครับตามระเบียบนะครับ ใช่
อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาจจะกลับมา
แต่ไม่ได้มีการยืนยันจากทางคุณวรวีเอง
เป็นเพียงข่าวในโลกโซเชียลที่เผยแพร่ออกมา ใช่

ยกสมาคมอุปนายกและกรรมการกลาง
พุทธศักราชสองห้าหกสองที่เพิ่งออกมาเนี่ยนะครับ
มีการระบุถึงคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ซึ่งนายวรวีนะครับถ้าไปดูจากคุณสมบัติแล้ว
ไม่สามารถลงสมัครได้นะครับ
อดคล้องกับคุณสมบัติข้อ ห้าจุดหนึ่งสอง ที่บอกว่า
ผู้สมัครต้องไม่เคยถูกสมาคมฟ้องร้อง
ไม่ว่าในฐานความผิดใดและไม่ว่าสาร
จะได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วหรือไม่นะครับ
ซึ่งปัจจุบันนายวรวียังมีคดีความ
สมาคมกีฬาฟุตบอลเป็นโจทยื่นฟ้องอยู่
ในคดียักยอกทรัพย์นะครับ
อันนี้คืออันนี้คือว่าตามระเบียบนะครับที่เราหยิบมาอ่านให้ฟัง
อีกหนึ่งข้ออีกหนึ่งข้อก็คือต้องไม่เคยถูกลงโทษ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตามข่าวก็คือคุณวรวีถูกแบนห้าปีนะครับ
อันนี้ก็เป็นระเบียบที่มีการแก้กันไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ
จริงไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเอาเรื่องใหม่มาพูดเป็นเรื่องที่อยู่ในระเบียบอยู่แล้วนะครับ